ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับที่จันทบุรีนะครับ
มีการยิงกันสี่ศพเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาที่เราได้ติดตามข่าวกันไปเนี่ย
วันนี้พ่อกับแม่ของผู้ต้องหาร่ำให้ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวของผู้ตายทุกศพนะฮะ ค่ะ
บอกว่าขอโทษด้วยกับผู้ตายทุกศพขอโอกาสจากสังคมให้กับลูก
แม้ลูกชายจะไม่สำนึกผิดนะแล้วก็บอกแม่ว่าคนเลวสมควรตายอะไรประมาณอย่างเนี้ย
แต่พ่อกับแม่ผู้ตายเขาออกมาขอโทษแทน
วันนี้คุณชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดคดีนี้อยู่นะครับที่จันทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
สพสอยดาวนี่เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดี
นี่คือผู้ต้องหานะครับ นายประสิทธิ์ภูทองสุขอายุ สี่สิบแปด ที่ยิงเขาตาย สี่ศพ
วันนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวออกมาเพื่อนำขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลจังหวัดจันทบุรี
ก็คัดค้างการประกันตัวนะครับก็นำตัวส่งฝากขังที่เรือนจำทันที
มีการยื่นเรื่องต่อสารผ่าน video conference
นี่พ่อกับแม่ของผู้ต้องหานะฮะ ที่มารอดูลูกชาย
นะ นายประสิทธิ์ก็เอ่ยขอโทษยกมือไหว้พ่อกับแม่กับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือเขาขอโทษพ่อกับแม่เขานะฮะที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานข่าวมาเนี่ย
แต่เขาไม่ขอโทษผู้ตายนะเขาก็ยังยืนยันว่าผู้ตายทุกคนสมควรตาย
บอกไม่ได้เตรียมการในการไปก่อเหตุ ถามไม่เตรียมการทำไมแต่งตัวมิดชิดอำพรางตัวเหมือนกับใส่วงใส่วิกด้วยซ้ำ
เขาบอกเขาใส่วิกเพื่อสร้างความมั่นใจที่ผ่านมาใส่วิกทุกวันอยู่แล้ว
แล้วทำไมไม่มีสมสัยประจำ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวออกจากห้อง
เข้าห้องน้ำเขาก็ได้เจอยาดนั่นแหละรวมทั้งพ่อแม่เขาด้วย
นี่คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไป
ช่วงนำมาสอบปากคำเพิ่มเติม เดินผ่านญาติญาติไปก่อนจะไปห้องน้ำ
คือตำรวจบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานายประสิทธิ์ผู้ต้องหา
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมเข้มแล้วฮะคุมตัวอยู่ที่โรงพักของอ่า
ห้องขังของโรงพักนะครับเกรงว่าจะเครียดหวั่นจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เลยไม่ให้นอนในห้องคุมตัวผู้ต้องหาให้มานอนที่ห้องสืบสวนเลย
จะได้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทั้งคืน พ่อกับแม่นายประสิทธิ์
บอกว่ากลัวลูกชายจะคิดสั้นเหมือนกัน แล้วที่ลูกยังย้ำอยู่คำเดิมว่า
ทุกศพสมควรตายเนี่ยคือพ่อกับแม่บอกว่า
พ่อกับแม่ก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวคนตายทุกศพ

ลูกชายทนไม่ไหวสุดขีดแล้ว
ชายก็ต้องทำไปแต่แม่ก็ไม่ได้เข้าข้าง แม่ก็ไม่ได้เข้าข้างนะ แม่ก็ขอ
โทษแทนลูกด้วยและขอโทษคนที่ตายด้วยนะทุกศพนะ

ทุกคนเลยผู้ที่สูญเสียเออจันด้วยเด้อจันพ่อขออภัยนะ

อันนี้กลายเป็นว่าพ่อกับแม่ผู้ต้องหาต้องมายกมือไหว้
ครอบครัวของผู้ตายทั้งสี่ศพแทนนะฮะ
คือแม่เขาบอกลูกชายเขาทนไม่ไหวจริงแต่แม่
คือฝั่งนู้นเขาตายกันหมดเลยนะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อดีตภรรยาของนายประสิทธิ์
บอกว่าคบหาอยู่กินกับสามีเนี่ย
ก็คือนายประสิทธิ์ที่เป็นอดีตสามียี่สิบกว่าปี
มีลูกด้วยกันสองคน แล้วก็เลิกลากันไป
พอรู้ข่าวเนี่ยช็อกแล้วตกใจมาก
แต่ก็ยอมรับว่าตลอดเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน
นายประสิทธิ์เนี่ยความจริงเป็นคนใจร้อนนะฮะ
เขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไหมตอนที่เคยคบหาดูใจคบกัน
เขาเป็นคนใจร้อนแต่ว่าก็เอาแต่ใจนิดนึง

ก็เป็นคนดีของลูกรักลูกรักครอบครัว

เขาอยากกลับมาเหมือนเดิมอยู่ที่นั่นอยู่อึดอย่างอึดอัด

เขาบอกว่าเขามีเงินเป็นแสนเป็นล้าน
เขาก็เอามาให้ลูกให้แม่ไม่ได้

มันเป็นการตัดอนาคตชีวิตเขาหรือยังไงบ้างพี่?

แล้วก็ไม่คิดถึงลูกเลยพี่ไม่เคยอยากจะให้เขาทำแบบนั้น
คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของวิกผมที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่
คือนักข่าวก็ถามแล้วว่าทำไมต้องใส่วิกผมตอนไปก่อเหตุ
คือมันก็จะสื่อความหมายที่ว่าเอ๊ะคุณตั้งใจจะไปก่อเหตุ
การเอาไว้ก่อนปลอมตัวไปก่อเหตุหรือเปล่าหรือยังไง
แต่ว่าผู้ต้องหาก็พยายามจะชี้แจงว่าเป็นวิกผมที่ใส่เป็นประจำ
เพื่อสร้างความมั่นใจอะไรแบบนี้
ดังนั้นวิกผมอันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องยึดเอาไว้ก่อน
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจเก็บพิสูจน์หลักฐานอะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้คลิปวงจรปิดมุมใหม่วันเกิดเหตุ
คลิปนี้นะคะสามสิบมกราคมสิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที

เห็นผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์สีแดงใส่เสื้อลายสก๊อต
ใส่วิกใส่หมวกแก๊ปสีขาวใส่แว่นตาดำใส่หน้ากากอนามัย
ผ่านเข้าไปที่ถนนด้านหลังตลาดบ้านตามูล
จนไปเจอสามแยกเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปตลาด
คล้ายกับรอก่อเหตุ
คือไอ้ภาพเหล่านี้มันก็จะบอกได้ว่าคุณเตรียมการไหม
คุณตั้งใจจะไปก่อเหตุไหมหรืออย่างไร

ผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านกลับมาจากตลาดอีกรอบหนึ่ง
แล้วไปวนรถที่หน้าร้านค้าในซอยหลังตลาด
แล้วก็ขับเลี้ยวขวาวนไปมาที่บริเวณถนนด้านหลังตลาดอยู่สองรอบ

ตามภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้

ก่อนจะไปก่อเหตุยิงสี่ศพ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้คลิปวงจรปิด

ฝั่งตรงข้ามตลาดต่อเนื่องไปจนถึงหน้าโรงกลึง
บนถนนจันทบุรีสะแก้วอำเภอสอยดาว
จุดนี้ห่างจากตลาดแปดร้อยเมตร
ช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะจะเห็นรถกระบะฟอร์จูเนอร์

ซึ่งภาพจังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่มีร่างของนางสาว
อรยาที่ถูกยิงอยู่ในรถ
ก็จะเห็นแค่รถผ่านไปแบบนี้นะคะ
ก็คือช่วงจังหวะที่มันหลังจากก่อเหตุไปแล้วอะค่ะ

มีผู้ตายอยู่ในรถหนึ่งศพ
ผู้ต้องหาก็ขับรถไปกลับรถที่จุดกลับรถห่างจากตลาดกิโลหนึ่ง
พอหลังกลับรถก็จะผ่านมุมกล้องนี้อีกรอบนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
มุมใหม่เลยคือต่อเนื่องไปเลย
เส้นทางที่ผู้ต้องหาขับฟอร์จูเนอร์สีขาวหลบหนีค่ะ
คือภาพเหล่านี้จะเป็นช่วงหลังก่อเหตุแล้ว

ถนนด้านหลังตลาดบันทึกภาพเอาไว้ขับไปเส้นทางตลาด

คือจากพฤติการที่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เส้นทางหลังก่อเหตุต่อเนื่องไปเรื่อย
มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงที่ผู้สื่อข่าวของเราตั้งข้อสังเกต
ลักษณะการขับรถของผู้ต้องหาหลังจากก่อเหตุ
เหมือนกับคนใจลอยขับรถ
เหมือนกับสับสนเส้นทาง
เหมือนกับว่าวนไปวนมาผิดเส้นทางตลอดนะคะ
หลังจากก่อเหตุลักษณะการขับรถมันก็แปลก
ทีนี้พอผู้ก่อเหตุผ่านสามแยกจุดนี้
ก็ขี่ขับขี่ไปตามซอยเลี่ยงคน

่งหน้าไปบ้านถ้ำสาริกาโป่งน้ำร้อนจันทบุรี
อันนี้ก็คือจะไปก่อเหตุยิงนายธิรชาติจุดตรงนี้

ภาพหน้าบ้านของนายธีรชาติที่โดนยิง
ทีมข่าวของเราได้คลิปนาที
ที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสพสอยดาวล็อกตัวผู้ต้องหานะคะ
อันนี้ก็คลิปใหม่คุณผู้ชมยังไม่ได้เห็นค่ะ
ไปควบคุมตัวหลังจากยิงสี่ศพแล้ว
แล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านขายของชำ

นี่ค่ะ

ผู้ชมลองดูนิดนึงนะคลิปนี้ค่ะ เอาออกจากที่เกิดเหตุก่อนดีกว่า อย่ามันเอาไว้ด้านหลัง เอามีรถใครเอารถ ปืนอยู่นี่ ปืนไหนปืนไหน เวลาถ้าแรงข่าวอะต้องถ้าแรงให้ให้ตรงด้วยนะครับ ครับ เพราะไอ้พวกนี้มันส่งคนไปมันโกงผม โอเคโอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกจากที่เกิดเหตุก่อนดีกว่า ผมผมยอมติดคุก มัน
นี่ค่ะคือก่อนหน้านี้เราเห็นจังหวะที่ควบคุมตัว
แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงนะว่าผู้ต้องหาพูดอะไรยังไงบ้าง
เห็นเป็นภาพนิ่งด้วยอะไรด้วยก่อนหน้านี้

ผู้ต้องหาผู้ต้องหาพยายามจะพูดหลายอย่างมาก

ให้มันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะ

กระทั่งวันนี้จะถูกคุมตัวไปสารไปเรือนจำเนี่ย

เขาก็ยังไม่ได้สลดหรือว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำลงไปเลย

ผู้เสียชีวิตเนี่ยสมควรตาย
จะพูดแบบนี้ทุกวันเลยสังเกตไหมคะที่เป็นข่าว

แต่ตัวคุณติดคุก

จะลูกเมียญาติพี่น้องอะไรของเขาอีกเยอะแยะไปหมดฮะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่ร้านขายของชำ

โดนควบคุมตัวนะคะ เจ้าของร้านคือในโพ อายุเจ็ดสิบสี่ละ ครับ

เอาเหล้ามาเองกินหมดไปครึ่งนึงแล้ว
แล้วก็กินขนมถั่วตัดเป็นกับแกล้ม
ยืมโทรศัพท์ของเจ้าของร้านด้วยนะคะ
แล้วก็โทรไปขอโทษแม่ขอโทษลูกสาว
แล้วก็ถามเหมือนกับคนนั้นตายไหมคนนี้ตายไหมอะไรแบบนี้
แล้วเหมือนกับปลายสายตอบไปว่าตาย
แล้วก็หันไปบอกลุงโพเจ้าของร้านอะ
บอกว่าผมไม่ทำให้ลุงเดือดร้อนนะ
นี่นะคะระหว่างนั้นคุยกับลุงโพเจ้าของร้านด้วย

เนี่ยลุงเชื่อไหมว่าผมฆ่าคนตายมาสี่ศพ
แล้วยิ้มแล้วหัวเราะ
คือตอนแรกลุงยังคิดว่าพูดเล่นเปล่า
เออลุงไม่กล้าตอบเลยนะคะ
แต่ลุงบอกว่าคงไม่พูดเล่นแล้วล่ะ
เพราะข้างประตูรถมันมีเลือด
แล้วผู้ต้องหาก็ยังบอกว่าเนี่ยมีศพอยู่ในรถด้วยนะ

สักพักหนึ่งแม่ ลูกสาว
แล้วก็เพื่อนที่ชื่อว่าในหลวยเป็นอดีตทหารพราน
มาที่ร้านมาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว

บอกให้ผู้ต้องหายกมือแล้วก็เอาปืนออกไป
จากเอวผู้ต้องหากลัวผู้ต้องหาจะยิงสู้

ถ้าพ่อไม่มอบตัวหนูจะฆ่าตัวตายอันนี้ลุงเจ้าของร้านบอกว่าได้ยินแบบนี้ ครับ เขามานั่งนี่ยังยิ้มมาที่ยิงคนมาตายมาแล้วอะ ยกมือไหว้เลย
ยังยิ้มไม่ลุงอยู่อะเขาก็ถามว่า คนไอ้คนโน้นตายไหมคนนี้ตายไหมอย่างเงี้ย เขาก็ถามไอ้ไอ้ที่เขายิงยิงมาเนาะ แต่ เขาถามทางโทรศัพท์อะเนี่ย เขาถาม ใครคะ อือหืออืมอืม เขาก็ถามว่าคนนั้นตายไหมไอ้ทางโน้นก็บอกว่าตายอ้าวถามไอ้ทางนี้ผมเปิดลำโพงโทรศัพท์อยู่เนาะ พอถามอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าตาย เอาถามอีกคนหนึ่งก็บอกว่าตาย แค่นั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร

ไม่ทำให้ลุงเดือดร้อนหรอกเนาะแล้วลุงเชื่อผมไหมเนี่ย ผมฆ่าคนตายสี่ศพแล้วเขาก็หัวเราะด้วยนะเออพอลุงไม่ผมไม่ตอบเขาเขาก็ไปเปิดประตูเนี่ยผมยังอยู่หน้ารถผมอีกศพนึงเนี่ย ทีนี้ค่ะคือเมื่อวานทีมข่าวของเราได้ภาพนิ่ง
ผู้ต้องหาตอนเคยเป็นทหารเกณฑ์ใส่เครื่องแบบ
แล้วก็ภาพผู้ต้องหาที่เคยใช้ปืนตอนเป็นทหาร

ให้มอบตัว
นาทีนั้นพี่พยายามพูดหรือบอกเขา
มันมอบตัวมันตอนแรกมันจะสู้มันบอกมันจะตายวันนี้
มันมันขอตายวันนี้

คุกยังมีมันออกนะ อืมเขาพูดคำว่าอะไรที่รู้ว่าเขาอยากตายเขาใช้คำพูดว่า

แต่พอดีลูกเมียแม่กับลูกเขามาพอดี
นี่คือคนที่ไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมเมื่อวานนะฮะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่
งานศพที่มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะฮะเป็นคืนที่สองนะครับวัดทุ่งกลาง
ศพสองแม่ลูกนะครับก็คือคุณวันเพ็ญแล้วก็ลูกสาวคือนางสาวอรยานะฮะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
เราได้คุยกับแฟนของนางสาวอรยานะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าเขาจะมายิงเป็นศพที่ห้า ถ้าไม่ถูกจับซะก่อน
คือเขาบอกว่าตัวนายประสิทธิ์เนี่ย มีความคับแค้นใจตัวเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาจะอยู่กับแม่ยายแล้วก็ภรรยาอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าวันเกิดเหตุตัวเขาไปที่สวน
ทำให้นางวันเพ็ญแม่ยายกับนางสาวอรยาภรรยาเขาไปตลาดกันแค่สองคน
เชื่อว่าถ้าเขาไปด้วยก็คงจะถูกเหมือนกันคงจะโดนเหมือนกัน
ส่วนที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายธีรชาตินะฮะศพที่สามที่นายประสิทธิ์ไปยิงนะครับ
วันนี้ญาติรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดถ้ำวัดเขาถ้ำสาลิกานะฮะ โดยได้นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับ พี่สาวของนายธิรชาติบอกว่าสงสารที่สุดก็คือหลานสาววัยสิบเอ็ดขวบ
ที่เห็นเหตุการณ์ตอนที่พ่อเนี่ยถูกยิง คือตอนนั้นเนี่ย ถ้าพ่อไม่บอกให้ลูกสาวเข้าไปเอาน้ำให้ในบ้านเนี่ยเผลอๆถ้าอยู่หน้าบ้านด้วยกันก็อาจจะโดนด้วย
ถามหลานบอกว่าแล้วเห็นไหมเขายิงอะบอกว่าเห็นหนูเดินไปเอาน้ำให้พ่อ เขาพูดแบบนี้แล้ว เขาก็บอกว่ายังไม่ถึงเข้าไปในบ้านเลยก็ได้ยินเสียงปืนแล้วที่แรกเขามาถามว่าพ่อมึงอยู่ไหนหลานสอนให้ฟังอย่างนี้ คราวนี้มันก็กลัวกันเด็กมันก็วิ่งเข้าไปในบ้านมันไปเรียกพี่มันอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตะโกนเรียกคนไปทั่ว